ชอบเครียดครับนอนดึกแล้วก็ต้องตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ห่วงสุขภาพของคุณแม่มากทุกวันก็เป็นวันแม่หมดสำหรับตัวผมนะครับแต่ว่า สำหรับวันแม่ผมเองก็จะเป็นมีความพิเศษนิดนึงเวลาที่แบบได้กินข้าวกับแม่หรือว่าแบบถ้าอยู่กับแม่เนี่ยก็จะพยายามแบบว่า ทำให้แม่มีความสุขในวันนั้น มีบางปีซื้อเพชรซื้อทองให้แม่เลยเพราะว่าแม่หายป่วย
รักแม่ได้ทุกวันเลยนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ